ขึ้นจริงครับเงินเดือนข้าราชการแต่ไม่ได้ขึ้นทุกตำแหน่งครับ
โดยคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง ปี
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อย
งวดแรกก็คือเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับหลังจากงบประมาณปี หกเจ็ด มีผลบังคับใช้
แต่ข้าราชการที่จะได้ปรับเงินเดือนเนี่ยจะเป็นข้าราชการที่บรรจุใหม่ก่อน
จากเดิมเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ในปี หกเจ็ด ครับจะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
และในปีถัดไปก็คือปี หกแปด เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ส่วนคนที่บรรจุก่อนหน้านี้ช่วง หนึ่งถึงสอง ปีก็จะปรับฐานเงินเดือนใหม่เช่นกัน
ทั้งหมดปรับขึ้นเฉพาะค่าราชการใหม่ไปถึงระดับชำนาญพิเศษหรือว่า ซี แปด
สูงกว่านั้นไม่มีการปรับขึ้นนะครับ
และเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดีของคนที่เป็นหนี้นอกระบบครับ
รัฐบาลได้ยกการแก้หนี้นอกระบบขึ้นเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องเร่งแก้ไข
โดยกระทรวงมหาดไทยจะเริ่มเปิดให้ประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกระบบ
หรือถูกคุกคามจากการทวงหนี้นอกระบบไปลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบได้ที่ศาลากลางจังหวัด
ศูนย์ดำรงธรรมสำนักงานเขตเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งธันวาคมนี้ครับ
จากนั้นกระทรวงการคลังจะเข้ามาดูแลลูกหนี้นอกระบบเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยปรับโครงสร้างหนี้
โดยให้ธนาคารรัฐให้ความช่วยเหลือครับปล่อยกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทเป็นระยะเวลาห้าปี
สินเชื่อประกอบอาชีพอิสระไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเวลา แปด ปี
โดยทางธกสจะช่วยกรณีลูกหนี้นำที่ดินไปขายฝากจำนองกับเจ้าหนี้วงเงินไม่เกิน สองล้านห้าแสนบาทเพื่อแก้ปัญหาที่ดินทำกินด้วย
และในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ รัฐบาลจะแถลงภาพรวมแก้หนี้ครบวงจรทั้งในและนอกระบบอีกครั้งหนึ่งครับ
ส่วนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็โอนเข้าบัญชีของชาวนาแล้วนะโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสได้โอนเงินให้กับชาวนาที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรปีการผลิต หกหกหกเจ็ด จำนวน สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครัวเรือนวงเงินรวม ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทครับเขาแบ่งการโอนเป็นห้าครั้งโดยครั้งแรกก็คือเมื่อวานนี้ หกแสนสองหมื่น ครัวเรือนทั่วประเทศ
ครั้งที่สองก็คือวันนี้ครับจะเป็นชาวนาภาคเหนือ เจ็ดแสนสี่หมื่น ครัวเรือน
ครั้งที่ สาม วันพรุ่งนี้ สามสิบ พฤศจิกายน เป็นชาวนาภาคอีสานเนี่ยแปดแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือน
ครั้งที่สี่วันศุกร์ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือนในภาคอีสาน
และครั้งที่ห้าก็คือวันเสาร์ที่สองธันวาคมอีก แปดแสนสองหมื่น ครัวเรือนในภาคอีสานเช่นกันครับ